คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ

ก็รู้แหละว่าเนี่ยห้องฉัน

ตะโกนเอ้ยเปิดประตูให้หน่อย

แล้วก็ไอ้คนในห้องไปไหนหมดว่าไม่มาเปิดประตูให้ ข้า ด่า
ยังไม่เปิดจนถอยไปตั้งหลัก

ประตูเปิดออกแทบส่างเลยจ้ะ
จึงต้องกวนหลักให้ของจริง

หลังจากที่ถอยไปตั้งหลักแล้ว
ประตูเปิดพร้อมผู้หญิงที่ถือมือถือออกมา

ผิดห้องเฉยสั่งสิ

ด่าคนในห้องก็แล้วไม่มาเปิดสักที

แม่สงสัยจะเมาสงสัยจะเบลอจริง
เข้าใจว่านี่คือห้องของตัวเองใช่ไหม

ผู้หญิงเจ้าของห้องตัวจริงนี่แหละ
ถือมือถือมาถ่ายคลิปแล้วไง

แล้วก็หันหลังกลับเลยนะคะ

เข้าไปเม้นต์กันเพียบเลยดีที่

บางคนก็ไปคอมเมนต์บอกว่าเจ้าของห้องทำใจอยู่นานนะเนี่ย
กว่าจะกล้าเปิดคงจะได้ยินตั้งแต่เสียงแบบ

บางคนก็บอกว่าเขินแหละดูออก ครับ

คิดดูสิถ้าเกิดว่าเปิดไปแล้วเป็นวัยรุ่นนั่งอยู่

เดี๋ยวอาจจะมี
เดี๋ยวโดนรุม โดนรุมแน่นอนเลยอะแบบนี้